จีมาจากไหนคนขึ้นขึ้นนี่ไงเมดูสิ

แจ็คลงอะไรอะ ไอ้อีแจ๊คอีนรก
ไปหาดูในไอจีแล้วกันคุณแม่ ไปเปิดดูในไอจีแจ็คนะคะ
จัสดิว แจ็คแฟนฉันนะคะ
มันเป็นคนเลวเนอะจริง เขารักมดแหละ
โอ้แต่กูเกลียดมึงแจ๊ค มีหน้าทำไมแองจี้ถึงรู้เรื่อง

ลงจริงหนูบอกไงว่าคุณไม่ต้องทำตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม

จะจบรายการ เดี๋ยวรถเมย์ต้องเปิดดูแล้วว่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่านข่าวของพี่ไปขอเปิดดูแป๊บนึง ครับผม
นายแล้วเอ๊ะทำไมไอติมมันขึ้นขึ้นขึ้น

ดูซิแจ๊คจัดอะไรให้มดไว้ คุณ กลาย

คู่แข่งเดี๋ยวเขาลงห้าชั่วโมงที่แล้ว

ก็ถ่ายรายการก็แบบว่าจะด่ามันอยู่ คู่แข่งตูมตามแม่

นี่เจอบอกคู่แข่งตูมตามมาแล้ว มันนรกแล้วกูแบบตายแล้ว ผีบ้า อันนี้ก็หนักอันนี้ก็หนัก ไปนอนที่ไหนทำไมแจ็คถึงไปได้
มันเข้ามาที่บ้านเมื่อวานนี้ ครับผม
เห็นไหมเรื่องเล่าจริงแล้วที่คุณแม่ชอบนั่งบนตั่งแล้วก็ชอบ ไม่มีฉันก็นอนเล่น
ให้เรียกผู้ชายคานเข้ามาน่ะ อุ้ยตายอีแจ็คเดี๋ยวก่อนจะจบรายการ
นี่เจ็บอกคู่แข่งตุ๋มตามาแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป